ชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณทัศนัย
เขาบอกว่าจุดนี้เป็นโค้งมรณะ
มีเจ้าป่าเจ้าเขาปกปักรักษาอยู่

เป็นลักษณะที่ว่ามีตัวตายตัวแทน
ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุแล้วก็จะมีอุบัติเหตุ

เดี๋ยวให้ชาวบ้านในพื้นที่เขาลองเล่าให้ฟังดูค่ะ มาถามก็บอกว่าเอิญเอิญผู้ใหญ่ลงลาดจ้าก็เลยว่าซี่ เออเอาเหล้าขวดหนึ่งจุดทูบจุดเทียนบอก
รถเคนที่มารถใหญ่มา มาเอาบ่ขึ้น ยกบ่ขึ้นสามทีเที่ยยกบ่ขึ้น ก็ เขาเพิ่นก็เริ่มมาถาม ไอ้ไอ้เฒ่าแก่เพิ่นมาถาม เพิ่นก็
มาเอาเหล้า แล้วก็ให้ย่านี่จัดเหล้าจัดยาให้เขาก็ไปอื่นไปเลี้ยง พอแล้วแล้วยกขึ้นบึ้งเลยรถอะ
เนี่ยค่ะคนในพื้นที่
คุณป้าพัฒน์เลี่ยนกิ่งอายุหกสิบหกแล้วนะคะ
ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้โค้งมะกรูดหวานเนี่ยตั้งแต่สี่ขวบนะ
แล้วก็เห็นบ่อยจริงมีอุบัติเหตุบ่อยมาก
มีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิต

เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องมีรถเครนมายกรถ
แต่ขณะที่รถลากจอดอยู่
ก็ค่อยไหลลงข้างทาง
แต่พอให้รถใหญ่มายกยกไม่ได้

ต้องบอกให้คนขับรถไปจุดทูบ

พอจุดทูปเท่านั้นล่ะยกรถขึ้นมาได้คุณทัศนัย

ก็ยังมารถน้ำมัน เออ รถน้ำมันนี่ไฟไหม้
เขาจะเอารถทัวร์คันหนึ่งเขาวางซี่
โอ้ย พอดีเขาก็มาเว้าเขาเว้าให้ฟังเนาะ

อย่าเอาท้อพอแล้วลูกหลานยาน
เออเดี๋ยวสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่ได้
เดี๋ยวมันจะย่านยายเถอะพอแล้ว

นอกจากนี้นะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ

เขาขี่รถจักรยานยนต์ประสานงากับรถบรรทุก
แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ทางครอบครัวทางญาติไปดูดวงชะตาตามความเชื่อนะคะ
หมอดูบอกว่าพ่อใหญ่ลงล่าตามความเชื่อ
ผู้ที่ดูแลปกปักรักษาถนนสายสามศูนย์
บริเวณตรงนี้เนี่ยโค้งมะกรูดหวานเนี่ยบอกแบบนี้ว่า
หลังจากนี้จะตามเอารถทัวร์สักคันไปอยู่ด้วย
ซึ่งก็ภาวนาว่าอย่าเกิดเลยนะอย่าเป็นจริงเลยนะ ครับ

จนสุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นรถทัวร์
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันใช่อาถรรพ์หรือเปล่า
ตาเลยก็ยังว่ายี่สิบกว่าปีแล้วก็ถึงเจอเออเออตั้งแต่เจ็ดสิบเก้า
มานี่บ่เคยมีรถทัวร์บ่เคยมีรถบัส
รถบัสนี่บางเทียเป๋มากสิก็บ่มีลม

นี่แหละขั้นแรกเลย โอ้โห เนี่ย

ผู้เสียชีวิตเข้าไปดูดวงแล้วหมอดูบอก
ที่เขาก็บอกว่าอาถรรพ์มันก็ส่วนหนึ่งแหละ
แต่ก็ต้องคิดดีทำดีนะคะ

ไม่ได้จะแบบโอ๊ยต้องให้คนเสียชีวิตบ่อย

ไม่น่าจะจริงจริงแล้วท่านคอยปกปักรักษา
ก็ให้ระลึกถึงท่านให้ขอพรให้ปลอดภัย
ก็ไม่น่าจะมีอุบัติเหตุหรือว่าความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ถ้าเราไม่ประมาททุกอย่างก็จะปลอดภัยแน่นอน